สถานการณ์โควิดสิบเก้ายังต้องไม่ประมาท
กาดอย่าตกกันต่อไปนะครับโดยเฉพาะตอนนี้
เรื่องของโอไมครอนเนี่ยต้องพูดถึงกันหน่อยนะครับ
ทุกผู้ชมครับวันนี้ทางสบคนะครับ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
เพื่อเป็นการยกระดับมาตรการป้องกันเชื้อกลายพันธุ์โอไมครอน
วันนี้วันแรกนะครับที่ไทยไม่อนุญาตการเดินทางเข้าราชอาณาจักรจากแปดประเทศกลุ่มเสี่ยงในแถบแอฟริกาใต้นะครับ
ก็คือแอฟริกาใต้ บอสวานา โมซัมบิก ซิมบับเว นามิเบีย มาลาวี เอสวาตินี แล้วก็เลโซโทนะครับ
ยกเว้นคนไทยเท่านั้นนะฮะ
บคมีมาตรการติดตามผู้เดินทางที่เดินทางมาจากแปดประเทศนี้ด้วยนะครับ
ผู้ที่เดินทางเข้ามาไทยตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
อยู่ในไทยสองร้อยห้าสิบสองคนซึ่งตอนนี้ติดตามมาได้สิบเอ็ดคน
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับจะได้ชัดเจนว่าท่านเนี่ยไม่ได้ติดเชื้ออะไรนะครับ
ส่วนกลุ่มผู้เดินทางมาจากประเทศเสี่ยงต่ำ สี่ร้อยห้าสิบสาม คน
ขอให้ขยายการกักตัวจนครบสิบสี่วันนะครับและจะตรวจเชื้อซ้ำนะครับ
กรณีที่อยู่ที่บ้านหรือว่าที่พักเนี่ยขอให้อยู่จนครบสิบสี่วัน
แล้วก็มารับการตรวจหาเชื้อซ้ำนะครับ
ให้สังเกตอาการที่แตกต่างไปจากเดิมก็คือไม่พบว่าสูญเสียการรับรสหรือกลิ่นค่ะ
เมื่อยกล้ามเนื้ออ่อนเพลียคลั่นเนื้อคลั่นตัวลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ
ไล่ไปตามแต่ละทวีปนะคะ ถ้าเกิดจะใกล้เราเนี่ยก็จะมีฮ่องกงสิงคโปร์ญี่ปุ่น ครับ
นี่เอเชียใช่จะขยับเข้ามาใกล้เราหน่อย
แสดงว่าเข้ามาเอเชียแล้ว ใช่ค่ะก็มีแต่ละทวีปแบบนี้
ทีนี้ค่ะทางผบตรบอกว่าเอาจริงถ้าเกิดจะนับตั้งแต่สิบห้าพฤศจิกายน
ว่ามีชาวต่างชาติเดินทางมาจากทวีปทางฝั่งแอฟริกาเนี่ยมากน้อยขนาดไหน
รายนะคะก็มีทั้งเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำรวมกันหมด
ตอนนี้ก็พยายามติดต่อแล้วก็เข้าถึงทั้งหมดแล้วนะคะก็จะไปตรวจเชิงรุกนะคะ
ก็นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้น่าจะกระจายไปทั่ว ก็อย่าให้ประชาชนตื่นตระหนกไปมาก ครับ
แต่ว่าก็ต้องระวังตัวแล้วค่ะก็เดี๋ยวจะมีการดำเนินการทางด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดนะคะ
อย่างน้อยสถานการณ์ตอนนี้ก็คือไทยเราเนี่ยฉีดวัคซีนกันได้เยอะแล้ว
สุขของเราก็ไม่ได้แบบโอ้โหพีคสุดจนแบบมีผู้ป่วยเยอะแยะไปหมด

นะคะแต่เราทุกคนก็ยังต้องระวังตัวเหมือนเดิม

เจลแอลกอฮอลล้างมือใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะคะ